โดนข่ามันว่าเมื่อกี้มันก็เลยระแวง แทะเล่น ทีนี้ หาย เหยียบแล้ว เหยียบแล้วไหนไหน โอ้โหนั่งทับแล้วได้โชคได้โชค นั่ง ไป เอานอน
ทับเลย เออ มึงเล่นอย่างนี้หมด หมดแผงเลยว่านะ แปดสี่ก็
ยังดังอยู่นะแปดสี่อะ ถ้าหวยงวด เออเอาหวย ยินป่ะ ไอ้แผง เดี๋ยวเดี๋ยว ไปแผงนู้นไปหมดทุก
งเลยตายแล้วกู เอาแผงไหนเอาแผงไหน
หนึ่งศูนย์ ไหนไหนไหนเอาอันไหนลูกโทนไหน
ลูก เออเล่นนั่งหมดทุกแผงเลย อีแถวนั้นยกตับไปเลย

หมดตวงแล้ว
เดี๋ยวนั้นหมดแล้วมันก็กินหมด
เออ พึ่งพึ่ง หนูได้เลขที่คอเนี่ยค่ะ
สองตัวถูกมาสองสามเที่ยวเลยเนี่ย

เห็นที่หลังคอ
ไม่ไม่หัวมันก็กินแต่น้อย ได้มาสามเที่ยวแล้วที่โพน

มันจะให้ขึ้นอย่างนั้นเลยนะ อืม

ครับ
ที่ก็นอนเล่นๆอยู่ดีเลขมันขึ้นอยู่เลย